เลี้ยงใจร้ายไม่ได้มีแค่ในละครไม่ได้มีแค่ในหนังนะ
ชีวิตจริงนี่น่าสงสารมากนะคะเด็กชายอายุสิบสี่ปีค่ะ
อยู่กับแม่เลี้ยงอยู่กับพ่อแท้ที่ปฐุมธานีนะคะ
ถูกแม่เลี้ยงเนี่ยทำร้ายร่างกายเจ็ดปีอะ
แล้วก็ทำร้ายแบบโหดมากจนน้องเขาบอกว่าสุดท้ายทนไม่ไหวแล้ว
หนีออกมาดีกว่าปั่นจักรยานออกมาจากบ้านนะ
ปฐุมธานีตั้งใจจะไปหาแม่แท้อยู่ระยอง

ขี่มาได้สามชั่วโมงกว่ามาถึงอนุสวรีชัยสมรภูมิ
เฟซบุ๊กหาแม่ติดต่อแม่ให้มารับหน่อย

คือปั่นมาสามชั่วโมงจากปฐุมถึงอนุสวรีชัย

พอแม่ถอดเสื้อดูเป็นแผลแบบนี้

ต้องแจ้งความเอาผิดเอาผิดแม่เลี้ยงแน่

ให้แม่เลี้ยงทำร้ายร่างกายลูกแบบนี้ค่ะ

แล้วแม่แท้ของน้องคนนี้นะบอกว่า
พ่อแท้ปู่ย่า
รู้เรื่องมาตลอดนะว่าแม่เลี้ยงทำร้าย

ดูแผลค่ะคุณผู้ชมทั่วร่างกายของน้องคนนี้ค่ะ
เด็กชายอายุสิบสี่นะคะบอกว่าแผลที่เห็นก็คือ

น้องทนไม่ไหวต้องหนีออกมาจากบ้าน

คุณผู้ชมคืออยากจะไปหาแม่แท้ที่อยู่ที่จังหวัดระยอง
นางสาวนรึกมลวันฉาบพลอยเป็นแม่ของน้องคนนี้นะคะ
เขาโพสต์เรื่องนี้ลงในเพจค่ะ
เรารักบ้านฉางร่วมด้วยช่วยกัน

ลูกชายถูกแม่เลี้ยงทำร้ายร่างกายมานานเจ็ดปี
มีแผลเต็มตัวตั้งแต่หัวจะหลดเท้า
คุณผู้ชมถูกเตารีดร้อนนะนาบแขน
ครีมหนีบนิ้วเท้า
ครีมหนีบริมฝีปากน้องจนปากแหว่งอะ

ใช้ของแข็งทุบหัวจนหัวแตกเลือดอาบอะค่ะ
เคยถูกแม่เลี้ยงบีบคอจนสลบมาแล้วด้วย
วันเสาร์ที่ผ่านมาค่ะน้องคนนี้บอกว่า
ทนไม่ไหวแล้วจริงอาศัยช่วงที่พ่อกับแม่เลี้ยงไม่อยู่บ้านนะคะ
หนีออกมาปั่นจักรยานออกมาจากบ้านที่ปฐุมธานีอยากจะมาหาแม่ที่ระยอง
มาสามชั่วโมงกว่าไปถึงอนุสวรีชัยสมรภูมิส่งข้อความทางเฟซบุ๊กไปบอกแม่ว่ามารับหน่อย
อยากจะไปอยู่กับแม่ที่ระยองแล้วทุกครั้งนะที่มีการทำร้ายร่างกายพ่อแท้
ปู่ย่ารู้เรื่องมาตลอดไม่มีใครเคยห้ามไม่มีใครไปต่อว่าแม่เลี้ยงเลยอะคุณภาคภูมิ
ปล่อยให้เขาทำเด็กอย่างนี้หรอ ปล่อยให้ทำอยู่แบบนี้ค่ะ
แม่ของน้องคนนี้บอกว่าแยกทางกับสามีซึ่งรับราชการเป็นทหารเรือมานานสิบกว่าปีแล้วนะคะ
มีลูกด้วยกันสองคนเป็นผู้หญิงคนนึงผู้ชายคนนึงลูกทั้งสองคนอยู่กับพ่อ
ก่อนหน้านี้สามปีก่อนลูกสาวถูกแม่เลี้ยงคนนี้ ทุบตีทำร้ายจนทนไม่ไหวหนีมาอยู่กับแม่แล้วรอบนึง
ลูกสาวมาก่อนเหลือลูกชายอยู่คนเดียวแล้วลูกชายก็ถูกแม่เลี้ยงทำร้ายเหมือนกันจนหนีกลับมาอยู่กับแม่เนี่ยค่ะ
คุณแม่บอกว่าพอเจอหน้าลูกนะพอถอดเสื้อลูกดูแผลนะกลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่จริงๆกอดลูก ร้องไห้โฮค่ะครับ
ไม่น่าเชื่อว่าพ่อแท้จะปล่อยให้แม่เลี้ยงทำร้ายรังแก่ลูกได้ถึงขนาดนี้คุณแม่บอกว่ายืนยันจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดนะคะ
คุณแม่ก็บอกว่าลูกชายเล่าให้ฟังว่าตอนที่แม่เลี้ยงทำร้ายเนี่ยนะแม่เลี้ยงบังคับให้ลูกชายทำไงรู้ไหม
ถ่ายคลิปเอาไว้นะแล้วก็ทำร้ายตัวเองในคลิปนี้จะได้เป็นหลักฐานว่าเหมือนเด็กทำร้ายตัวเองแม่เลี้ยงไม่ได้ทำร้ายนะ
คือให้เด็กเนี่ยทำร้ายตัวเองแล้วตัวเองก็ถ่ายคลิปเอาไว้
ใช่เผื่อว่าเด็กไปแจ้งความแจ้งตำรวจหรือไปบอกใครเนี่ยจะได้เปล่าแม่เลี้ยงไม่ได้ทำเด็กทำร้ายตัวเองนี่ไงมีคลิป

สิฟังเสียงคุณแม่ของน้องนะคะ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

ตัวน้องนะครับ น้องบอกว่าแม่เลี้ยงนี่ทำร้ายร่างกายบ่อยมาก
จนทนไม่ไหวแล้วก็ต้องหนีออกมา
น้องพูดไม่เยอะฮะ แต่คำถามที่ว่าทำร้ายตรงไหนอะไรยังไง ค่ะ
ทั่วตัวเลย ผมอยากจะรู้เหตุผลของคนที่เป็นแม่เลี้ยง ใช่
กับคนที่เป็นพ่อแท้จริงนะว่าเออเขาจะบอกว่ายังไง
เขาจะบอกว่ายังไงว่าไม่ได้ทำหรือทำเพราะอะไร
หรือทำไมต้องทำขนาดนี้แม่คือเมื่อเช้าที่ผ่านมาเนี่ย
แม่ของน้องแล้วก็น้องเนี่ยนะฮะเดินทางไปที่สพคลองหลวงปฐุมธานีแล้ว
ไปแจ้งความดำเนินคดีกับพ่อแท้เลยแล้วก็แม่เลี้ยงที่ทำร้ายร่างกาย
พันธุ์ตำรวจเอกฤทธินันปุ้ยพันธวงศ์ภูมิกับการสพคลองหลวงบอกว่า
ตอนนี้ให้พนักงานสอบสวนสอบปากคำเด็กชายร่วมกับสหวิชาชีพแล้ว
ทราบว่าเด็กถูกทำร้ายร่างกายมานานมากนานหลายปี
ตอนนี้ยังไม่ได้เรียกตัวพ่อกับแม่เด็กมาสอบถามนะครับ
หมายถึงพ่อแท้แล้วก็แม่เลี้ยงอะนะ
เพราะว่ายังต้องรอพยานหลักฐานเพิ่มเติมบางอย่าง
แล้วก็รอผลการตรวจร่างกายจากแพทย์ด้วยเพื่อนำมาประกอบสำนวนคดี
น้องก็อยู่ในสภาพที่ที่เข้มแข็งนะครับนะฮะโดยเฉพาะตำรวจภูธร
หนึ่งเราก็ไปรับตัวน้องมาจากระยองเลยนะครับ

เราก็เข้าไปชิดตัวเลยแล้วก็คุยรายละเอียดกัน
แล้วก็จะได้สืบสวนล่วงหน้าไว้เลยนะครับ
ซึ่งพอมาถึงเนี่ยมันก็สามารถที่จะต่อเนื่องได้เลยครับ
ก็จะคงจะมีตามปอยาทำร้ายร่างกายนะครับ

แล้วก็ตามพรบ คุ้มครองผู้กระทำความรุนแรงในครอบครัว
ซึ่งก็คงน่าจะประมาณสองข้อหานี้
ยกเว้นว่ามีเพิ่มเติมในเรื่องของการ นวงเหนียวกักขัง
หรือว่ามีการขังไว้ล่ามไว้อะไรอย่างนี้

เนี่ยค่ะน่าสงสารมากนะคือน้องผู้ชายคนนี้อายุสิบสี่ปีคนนี้
เขาเล่าให้ฟังนะบอกว่า แม่เลี้ยงเนี่ยทำร้ายร่างกายทุกวันนะคะ
ทั้งทั้งที่ตัวเองไม่มีความผิดอะไรอย่างที่บอกล่ะค่ะ
เตารีดร้อนมานาบบ้างครีมหนีบบ้าง
ทนไม่ไหวคือน้องพยายามโทรหาแม่นะ
เคยพยายามโทรหาแม่ที่ระยองเล่าเรื่องให้แม่ฟังให้แม่มารับ
แต่น่าเห็นใจไปอีกคือ คุณแม่บอกว่าแม่ก็ไม่มีเงินที่จะเดินทางไปรับไง
เนี่ยค่ะ มันต้องมีค่าใช้จ่าย มันต้องใช้ค่ารถ
แล้วน้องเขาบอกว่าโดนตลอดแม่เลี้ยงใช้แบบสรรไม้ฟุตเหล็ก
ตีแขนบังคับให้กวาดบ้านถูบ้าน
นั่นแหละตัดสินใจปั่นจักรยานหนีเลยดีกว่า
แม่ก็เลยบอกว่าพอติดต่อแม่ได้แม่ก็ให้เพื่อนที่ขับแท็กซี่อยู่ในกรุงเทพ
รับพาไปส่งบ้านนะคะพอเจ้าหน้าที่เขารู้เขาก็ไปประสานช่วยเหลือต่อ
อาสาพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์อำเภอคลองหลวงบอกว่า
ลงพื้นที่ไปตรวจสอบห้องที่เกิดเหตุในหมู่บ้านเอื้ออาทรตำบลคลองหนึ่ง
ห้องล็อกแล้วค่ะไม่มีคนอยู่ ที่แม่เลี้ยงอยู่ อันนี้ที่แม่เลี้ยงกับ
ก็ไปถามข้อมูลจากนิติบุคคลก็รู้ชื่อคนที่อยู่ว่าไม่ตรงกับชื่อเจ้าของห้องค่ะ
ก็เลยไปถามคนขี่วินมอเตอร์ไซค์แถวนั้นนะคะก็รู้ว่าห้องนี้มีลูกสองคน
คือผู้ชายกับผู้หญิงคือวินเขาก็ไม่ได้รู้เรื่องอะไรเยอะนะคะ
พี่วินก็เล่าแค่ว่าอ๋อเห็นเด็กผู้ชายกับเด็กผู้หญิงสองคน
แต่เด็กผู้หญิงหนีไปเมื่อสามปีก่อนรายละเอียดก็ไม่รู้อะไรมาก
ที่นี่ก็ต่างคนต่างอยู่ไม่ค่อยมีใครยุ่งกับใครปัญหาครอบครัวก็ไม่ยุ่ง
แต่พี่วินคนนี้เขาบอกว่าเคยได้ยินเสียงดังออกมาจากห้องนี้นะ
แต่ไม่รู้ว่าเป็นเสียงเด็กถูกทำร้ายร่างกายไม่เห็นว่าเด็กถูกทำอะไร
ได้ยินเสียงแต่ไม่รู้ว่ามันคือเหตุการณ์อะไรไงก็ไม่กล้าเข้าไปยุ่งไม่กล้าเข้าไปช่วยอะค่ะ
ทีนี้ก็เลยบอกเลยว่าถ้าใครพบเห็นการกระทำที่รุนแรงต่อเด็กแบบนี้นะคะ
แจ้งไปได้นะคะถ้าเราไม่กล้าเข้าไปช่วยไปบุกเข้าไปในห้องเปิดประตูไปช่วยเนี่ย
โทรแจ้ง ศูนย์ประชาบดีสายด่วน หนึ่งสามศูนย์ศูนย์ โทรได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี่ยค่ะ ให้แจ้งไป
เพราะเขาปิดชื่อท่านเป็นความลับอยู่แล้ว กระซิบบอกเจ้าหน้าที่เขาหน่อยใช่ไม่ต้อง
เขาจะได้มาดูให้ว่าเออมันเกิดอะไรขึ้นใช่ไหมและคดีนี้เนี่ยต้องย้อนหลังไปเอากับเรื่องที่น้องพี่น้อง
ที่เป็นผู้หญิงอีกคนหนึ่งก็ถูกทำร้ายคือต้องเอาสองคดีเลยนะ
ไม่ใช่แค่น้องผู้ชายคนเดียวที่เพิ่งหนีมานะโอ้ รอดจากนรกแล้วน้องเอ้ย